มาดูกันต่อเมาส์มอยข่าวในแวดวงค่ะ

ต้องถามถ่ายเพราะว่าตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพูค่ะ
โดยเฉพาะหวานใจไฮโซเซนเนี่ยค่ะ

จัดงานวันเกิดให้ยกเค้กมาให้นะคะ

คนไทยนิสัยรวยดิฉันชอบมากเลยค่ะ
ก็เลยไปถามถ่ายน้องมิวนิดนึงนะคะ

แล้วเปิดตัวหรือยังนะคะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วยกันจัดวันเกิดเซอร์ไพรส์ให้อะไรอย่างนี้
ก็งานนี้แหละถือเป็นของขวัญเลย แล้วก็เหมือนแบบอยากจะจัดจัด birthday party ให้เขาเป็นของขวัญวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขา
ไม่หรอกเราก็มีเจอแบบครอบครัวบ้างอยู่แล้วก่อนหน้านั้นอะไรอย่างนี้
ก็ดีนะคะเขาก็เขาก็แบบเป็นคนแบบน่ารักอะไรอย่างนี้
คุณพ่อคุณแม่เราก็โอเคไม่ได้แบบไม่ได้ติดอะไรอะค่ะ
จะเห็นว่าโสด แซวเล่นแซวเล่น คือน้องมิวค่ะล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากเซี่ยงไฮ้เนี่ยค่ะ ผิดค่ะ ผิดที่ ค่ะ
ปรากฏว่าไปสะดุดล้มบนเครื่องบินคือเครื่องตกหลุมอากาศเสร็จนางเดินเข้าห้องน้ำอยู่
ล้มเลยค่ะพลิกนะคะแล้วก็ต้องนั่งวิวแชร์ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะอย่างที่ทราบมีแฟนไปด้วย
คุณไฮโซเซนที่ดูแลดีเลยล่ะค่ะ

วังเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรแหละมันก็แบบเป็นรักเก่าอันนี้ก็เป็นรักใหม่ ก็เปลี่ยนแนวเหมือนกันนะจากหมวยก็มาเป็นแบบลุคหน้าไทยๆนิดนึง สนใจเสื้อสีส้มมาก